มาเรื่องนี้ก็แสบไม่เบาคุณผู้ชมฮะ

มีหลายอาชีพเหลือเกินพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
มีทั้งเป็นเจ้าหน้าที่ปปศนะ

แล้วเขามีอุบายก็คือ

พอรู้จักปุ๊บเธอมาลงทุนกับฉันไหม
ไปกู้เงินมาร่วมลงทุน

มิจฉาชีพฮะ โอ้โห

เป็นตอนที่ชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาคสี่นะ ครับ

เนื่องมาจากเมื่อยี่สิบมีนาคม

มีนางสาวเอนามสมมุติและนางสาวบีนามสมมุติ

โดนไอ้เต้เนี่ยยักยอกทรัพย์ไปเอาเอ
ก่อนแล้วกันนางสาวเอก็โดนหลอกเธอบอกว่าเธอเนี่ยเป็นหมอนวดแผนโบราณ
จนเดือนเมษายนปีที่แล้วปีหกห้า เต้ติดต่อมา จะขอให้เธอมานวดให้
ระหว่างนวดไปก็คุยกันไปเต้ก็บอกผมเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ปปสนะ
และทำเพจรถเช่ารายเดือนรายปีด้วยโอ้ยลูกค้าผมเนี่ยทั่วประเทศอะ
จากนั้นครับ คุณเอกับนายเต้ก็เป็นลูกค้าประจำกันก่อนนะ
ค่ะ เป็นลูกค้ากันไปสุดท้ายพัฒนาความสัมพันธ์ไปเป็นแฟน
พอคบหากันเต้ก็หาเงินมาร่วมลงทุนทำรถเช่า เต้ก็บอกเธอ
คุณเอ ไปหาไปกู้เงินมานะสักล้านห้าเนี่ยมาลงทุนกับผมเนี่ย
อีกล้านหนึ่งจะได้ไปลงทุนซื้อรถยนต์มาห้าคันครับ
ในเต้ยังอ้างว่าทำธุรกิจนำรถมินิมินิคูเปอร์เก่าจากญี่ปุ่นเนี่ย
เอามาขายในไทยแล้วก็ซ่อมเอามาซ่อมปุ๊บแล้วส่งขายที่มาเลเซีย
แถมยังทำฟาร์มผักไฮโดรโปนิกที่ลาวด้วย แล้วก็เชียงใหม่ด้วย โอ้โห
ธุรกิจ ครับโอ้ธุรกิจหลากหลาย แต่ทุกอย่างที่เต้พูดเนี่ย
ไม่เคยเห็นสถานที่จริงเลยนะที่คุณเอเขาบอกนะไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคยเห็นสัญญาเช่ารถด้วยไม่เคยเห็นอู่รถด้วย
ไอ้อู่มินิคูเปอร์เนี่ยไม่เห็นมีเลย
มีเพียงแค่เต้เนี่ยส่งรูปสถานที่ต่างมาให้ดูทางไลน์เท่านั้น
พอช่วงปลายปีที่แล้วปีหกห้าครับ คุณเอเริ่มเอกใจ
พยายามทวงเงินคืนเต้ คืนเงินได้ไหมอะที่เราไปกู้มาเนี่ย
ปรากฏว่าติดต่อไม่ได้จนรู้ว่าอ้าวโดนหลอกซะแล้ว
อันนี้เรื่องคุณเอนะถัดมาเรื่องคุณบีบ้างคุณผู้ชม
คุณบีเนี่ยแกขายสินค้าทางออนไลน์แล้วก็รู้จักกับเต้ผ่านโซเชียล
จนมีการนัดพบกับในเต้ตอนนั้นเนี่ยเต้อ้างชื่อว่าเขาชื่ออาคม
อันนี้อีกอาชีพแล้ว เอออีกอาชีพแล้วพี่เบิร์ตแล้วบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินการแพทย์ของโรงพยาบาลดังในกรุงเทพ
ถือวอด้วย คือถ้าจะหลอกแล้วต้องหลอกให้เนียน
ปกรณ์มันต้องมี จนต่อมาคุณบีกับเต้ก็คบหากันเป็นแฟนครับครับ
เอาล่ะเข้าอีรอบเดิม เต้ชวนให้คุณบีมลงทุนกันหน่อย อืม
ทำธุรกิจรถเช่าที่จังหวัดขอนแก่น แล้วก็ทำฟาร์มผักไฮโดรโปนิกแม่
ฟาร์มผักนี้ยังมีอยู่เต้ก็ยืมเงินไปเก้าแสน
ทีนี้พอคุณบีทวงถามเงินเต้เงินที่ยืมไปเมื่อไหร่จะคืน
เต้บ่ายเบียงตลอดเลย คุณบีเขาก็เลยพยายามหารายละเอียดเกี่ยวกับในเต้เนี่ย
ชื่ออาคมคำพิลานนท์จนไปพบอ้าวมีแจ้งเตือนภัยนี่
ว่าชื่อนี้เป็นมิจฉาชีพ จนคุณบีได้มาพบกับคุณเอครับ
เหยื่อคนแรกของในเต้เนี่ยก็คุยกันจนทำให้รู้ว่าอ้าวต่างคนต่าง
โดนเต้หลอกก็เลยเอาหลักฐานไปแจ้งความกับตำรวจเมืองขอนแก่น
ทางคดีในตำรวจบอกว่าเต้ให้การว่าไม่ได้หลอกใครนะ ค่ะ
สาวแต่ละคนทั้งเอทั้งบีเนี่ยไม่รู้มีคนอื่นหรือเปล่านะ
เต็มใจมาคบหาผมเอง ส่วนรถกับมอเตอร์ไซค์ที่ฝ่ายหญิงซื้อมาทำรถเช่า อ่า
เต้บอกผมไม่รู้เรื่องนะแล้วพอไปตรวจประวัติในเต้โอ้โห
เป็นไงเต้เป็นไง เหรอ เป็นหางว่าว คดียาวเป็นหางว่าวครับ
มีประวัติอาชญากรรมสิบเจ็ดคดี หลายท้องที่ด้วยนะ
ทั้งภาคกลางแล้วก็ปริมณฑลจนมีผู้หญิงตกเป็นเหยื่อมาแจ้งความเพิ่มเติมที่สภ.เมืองขอนแก่น
ที่ผมเล่า A กับ B ยังน้อยๆนะคุณผู้ชม เอายังมีอีกเหรอ?
รวมพื้นที่อื่นอื่นเป็นสิบราย นี่ความเสียหายเท่าไหร่แล้วเนี่ยคะ
ก็รถน่ะรถยี่สิบคันนะพี่น้ำแข็ง
มอเตอร์ไซค์เก้าคันรวมมูลค่ายี่สิบเอ็ดล้านบาท
ไม่ใช่เล่นนะเต้เนี่ยทำให้นึกถึงเรื่องอะไรนะ
สงสารสุภาพสตรีนะเห็นใจสุภาพสตรี
ไอ้ชื่อนี้มันเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า